คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้ค่ะชวนคุณผู้ชมปรบมือดังค่ะ
ให้กับใคร ให้กับใคร พอแล้ว ให้กับรายการของพวกเราเองบันเทิงไทยรัฐใครอะใครเย้

รางวัลค่ะบอกเลยว่าปังอย่างต่อเนื่องนะคะ

เวทีนี้ค่ะจัดเป็นปีแรกเลยแล้วคัดเลือกบันเทิงไทยรัฐเนี่ย
ให้เป็นรายการข่าวบันเทิงขวัญใจชาวโซเชียล
โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะพี่แจ๊กกะรีนแล้วก็ดิฉันเองเรือนขวัญนะคะ
ขึ้นไปเลยสองคนบนเวทีแล้วต้อง
ขอขอบคุณแฟนนะคะที่ติดตามรายการของเราผ่านหน้าจอ

จนทำให้บันเทิงไทยรัฐค่ะกลายเป็นรายการขวัญใจบันเทิงเล็กๆนะคะ
แต่โดนใจแบบแฟนมาแบบเต็มเลย

ค่ะซึ่งงานเดียวกันนี้นะคะก็มีศิลปินไปรับรางวัลมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอารองค่ะอารองข้อมูลคดี
พี่ไก่สุปานีเนี่ยอาลองก็แข็งแรงมาเลยนะคะ

นี่นะคะงานไม่ใหญ่แน่นะวิค่ะพี่บี้สวิตนะคะ

รวมไปถึงลูกทุ่งดังนะคะ ตรีชัยนรงค์นี่อาชัยมากับพ่อนะคะ ตรีชัยนรงค์ก็มาและที่สำคัญนี้
กันสี่คนเลยนะคะ คนถัดไปบอยแบนด์เทพบุตรลูกทุ่งนิวคันทรี โอ้โห เสียงกรี๊ดดังมากอะแม่ บอกว่า ดีใจ รอรอ
นะคะคือเป็นรางวัลแรกของพวกเขาเลยค่ะ
แล้วพี่เอฟซีแม่มากันเพียบเลย
นี้พวงมาลัยน้ำใจโอ้โหแบงค์สีเทาสีม่วงสีแดง
เขาโชว์ด้วยไงแล้วแม่เอามาให้แบบ
พร้อมกับบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐไปถึงแม่นะคะ
หลายคนเป็นห่วงช่วงนี้ลูกงานเยอะ

เพราะว่าคนขับรถชื่อพี่ต้นเขาโอเค

ว่าเกือบเกือบทุกวันนะช่วงนี้ครับ เบื้องต้นก็จะเป็น
เป็นคนขับรถครับ ขับรถประจำครับใช่ ปลอดภัยครับ ขับรถประจำเลย ปลอดภัยอยู่ครับ ปลอดภัยเลยค่ะก็แฟนๆเป็นไงคะเวลาไปที่ไหน
ใช่ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ จริง ๆ เวลาไปไหนมาไหนพวกเราก็จะทำการสวดมนต์ไหว้พระครับใช่
เพื่อที่จะแบบเดินทางปลอดภัยด้วย โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรยูจะ